เราไปดูเรื่องราวของการวิ่งกันบ้างนะครับการวิ่งที่ใส่บิกินี่ซึ่งเป็นสีสันนะครับ
แล้วก็เรียกรอยยิ้มได้จากสองข้างทางรวมถึงสุขภาพของคนวิ่งด้วยครับ
เมื่อสุขภาพดีนะครับก็ต้องมีหุ่นที่ดีด้วยนะครับซึ่งการจัดการแข่งขันแบบนี้นะครับ
ก็จัดการแข่งขันโดยสิงห์นะครับในชื่อสิงห์ซีรีส์รัน สองพันสิบแปด สนามที่ สอง
รายการสิงห์หาดชะอำบิกินี่บีชรันมาราธอนนะครับที่จังหวัดเพชรบุรี
เป็นงานวิ่งที่เปิดโอกาสให้กับสาวนักวิ่งที่มีความมั่นใจในรูปร่างของตัวเอง
ใส่บิกินี่ในการลงแข่งขันเพื่อร่วมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยใช้เส้นทางเลียบหาดชะอำนะครับ
ช่วงสุดท้ายนักวิ่งทุกคนจะต้องวิ่งบนชายหาดระยะทางกว่า สอง กิโลเมตร
แข่งขัน ห้า ประเภทนะครับมีมาราธอน สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร
ไฮไลท์อยู่ที่ในรุ่นบิกินี่บิกินี่รันระยะทาง สิบ กิโลเมตร
แชมป์ฝ่ายชายเป็นของธนงศักดิ์ ลิ่มเนี่ยวนะครับทำเวลา สามสิบหก นาที ยี่สิบเก้า วินาที
ส่วนฝ่ายหญิงเป็นของแชมป์เก่าครับสุกัญญาจันทสัยครับ สี่สิบห้า นาที สามสิบสาม วินาที
วันที่ สิบสาม เมษายนนี้ครับ